จะพาไปที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งอยู่กบินบุรีปราจีนบุรีครับคุณผู้ชมครับ
ฝ่ายปกครองเขามีข้อมูลบอกว่า พระที่นี่นะครับลูกศิษย์ที่นี่
ออกตระเวนเรียรายเงินครับจากชาวบ้านในพื้นที่
พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเอ๊ะสำนักปฏิบัติธรรม
ทำไมมีขวดเหล้าเยอะจังทำไมมีขวดเบียร์เยอะจังครับ
เรืออากาศโท พรพรสิทธิ์นะครับ จิตราราม จิตรารามวงขออภัยครับ
เรืออากาศโทพรสิทธิ์จิตตารามวงประหลัดอาวุโสกบินบุรีครับ
แล้วก็ตำรวจสพกบินบุรีเข้าตรวจสอบสำนักปฏิบัติธรรม
แสงธรรมรัก อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ที่ถูกสั่งปิดไปสองปีแล้วแต่ลูกศิษย์กับพระเนี่ย
ยังใช้รถกระบะติดป้ายเชิญชวนนะครับทำบุญออกเรียรายเงินของชาวบ้านในพื้นที่
เช้าถึงเย็นเช้าถึงเย็นทุกวัน เจ้าหน้าที่พบพระแปดรูปด้วยกันครับ
มีใบสุทธิของพระถูกต้องอะนะคารวาสทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ
สิบสองคน รถยนต์จำนวนหกคันแล้วก็ยังพบขวดเหล้าขวดเบียร์ดื่มหมดแล้ว
อีกจำนวนนึง โดยพระท่านปฏิเสธว่าท่านไม่ได้ดื่มหรอกนะเหล้าเนี่ย
แต่ลูกศิษย์ซื้อมาดื่มกันส่วนการออกเรียรายเงินเนี่ย
มีคนนิมนต์ให้ไปนั่งไปกับรถ รถตะเวนเรียรายนี่แหละ
แอบอ้างว่าจะเอาไปสร้างพระอุโบสถกลางน้ำที่ศูนย์วิปัสสนาของวัดแห่งหนึ่ง
ในอำเภอกบินบุรีก็จะมีรายได้วันละสามพันบาท
แล้วก็เอามาแบ่งกันใช้จ่ายในสำนักปฏิบัติธรรมนายชุมพลดวงศรีทา
กำนันตะบนนาแขมเล่าบอกว่า กลุ่มนี้เป็นคนนอกพื้นที่นะ
ชาวบ้านเนี่ยเป็นคนมาให้ข้อมูลแล้วก็ให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
เพราะพบว่ามีการมั่วสุมดื่มเหล้าในสำนักปฏิบัติธรรมครับ
เป็นสำนักสงฆ์สั่งปิดมาสองปีแล้ว แล้วมีการมั่วสุมทั้ง ที่อะไร
เงินหลอกชาวบ้านไปต่างนานากับผมก็เลยต้องสกัดก่อน
ทำให้ตะกาศชาวบ้านหลงเชื่อ การทำบุญ
เบื้องต้นตำรวจนำตัวทั้งหมดนะครับมาสอบสวน
แล้วก็เปรียบเทียบปรับที่สพกบินบุรีตามกฎหมายครับ ค่ะ